เกี่ยวกับงูอยู่บ่อยนะคะโดยเฉพาะงูไปโผล่อยู่ในรถ

คราวนี้ค่ะเป็นรถเก่งนะคะที่อุทัยธานีค่ะ
ขึ้นรถปุ๊บเห็นงูโผล่มาแล้วเข้าไปในห้องเครื่อง
ก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแบบหางู
งูออกจากรถให้หน่อยหาอยู่เป็นชั่วโมงหาไม่เจอสุดท้ายเอารถไปล้างค่ะไปอัดฉีดค่ะถึงจะเจองูค่ะ นี่นะคะอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีกำลังช่วยกันอยู่นะคะพยายามจะหางูแล้วก็เอางูออกมาจากรถ ครับ
รถคันนี้จอดอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดทับสองหมู่หนึ่งค่ะที่อำเภอทัพทันนะคะ
จังหวัดอุทัยธานีเป็นบ้านของนายพนาพรสมัครกสิกิจอายุสี่สิบเอ็ดปี
อาสาสมัครก็เอาไฟฉายส่องนะคะในห้องเครื่องเราก็ถ่ายภาพชัดเลย
ทะเบียนรถค่ะทะเบียนเจ็ดกไก่ยหญิงสี่หนึ่งเก้าห้ากรุงเทพนะคะ
คุณผู้ชมหาทั้งในห้องเครื่องเนี่ยหาทั้งใต้ท้องก็คือหาเป็นชั่วโมงไม่เจอ
สุดท้ายต้องไปใช้วิธีการนี้นะคะล้างรถฉีดน้ำแบบแรงแรงหน่อยเข้าไปนะคะ
ใช้เวลาอยู่สักยี่สิบนาทีฉีดน้ำไปเรื่อยเรื่อยงูโผล่มาจริงจริงค่ะ ครับ
งูโผล่มาจากใต้รถค่ะ แล้วตกลงมาแบบนี้นี่ นี่ ตกลงมาแบบนี้เลยแล้วเลื้อยหนีไปเลย โอ้โห
คือด้วยความที่มันไวมากไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าเป็นงูชนิดไหนเนี่ย
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือตกใจไงคือมองไม่ทันว่าเป็นงูอะไรด้วยซ้ำอะ
ตกลงมาปุ๊บมันก็เลื้อยหนีไปเลยนะคะ ตัวนายพนากรใช่ค่ะเอาน้ำฉีดเข้าไปเลย
เขาก็ตกใจงูก็เลื้อยกลับเข้าไปใต้ท้องรถอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะคะสุดท้ายก็ต้องใช้วิธีการฉีดน้ำล้างรถ
ครับ เออมันหายากจริงนะมันหลุดเข้าไป อืมใช่ค่ะ